มีผู้ประท้วงเหรอครับ ครับเชิญครับ ท่านประธานครับ
กิติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิก วุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ขอประท้วง ผู้ที่กำลัง แหมไม่อยากจะพูดว่าชี้แจง
เท็จ ในการที่สวทำหน้าที่ อย่างน้อย สวเนี่ย
มาตามรัฐธรรมนูญ แต่ คนที่กำลังอภิปรายนั้น
ไม่สมควรที่จะมาชี้แจงรัฐธรรมนูญหรือมาเสนอรัฐธรรมนูญ
เพราะว่าเป็นคนเนรคุณแผ่นดิน

นะครับ ผิดข้อบังคับข้อไหนก็ไม่ยอมบอกนะเป็นสว
ซะเปล่า เชิญท่านนั่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมวินิจฉัย

นะครับ ครับท่านประธานครับ

เมื่อกี้เนี่ยท่านสวนะครับ
ใช้คำได้รุนแรงมากในละคุณแผ่นดิน
ต้อง ถอนครับคำพูดนี้ต้องถอนท่านประธานนั่นแหละครับ
ผมให้เขานั่งก่อนแล้วผมจะวินิจฉัย

เพราะว่าอยู่คือปกติการประท้วงต้องบอกว่าผิดข้อบังคับไหน

เป็นการแสดงความคิดเห็นเป็นการอภิปราย
ท่านประธานต้องควบคุมการประชุมให้อยู่ในความเรียบร้อย
นี่คือหน้าที่ของท่าน เข้าใจแล้วครับท่านท่าน ประท้วงครับท่านประธานครับประท้วงครับ สี่สิบห้าวรรคสองครับ ไม่ท่าน
ผมให้นั่งแล้วนะฮะแล้วก็ ขอไม่ ไม่ เดี๋ยว ยังไม่จบเรื่องแรกนะครับท่าน ผมประท้วงต่อครับท่านประธานครับ ประท้วง ผู้ที่ประท้วงผมครับ
ขอถอนคำว่าผู้ที่นำเสนอร่างรัฐธรรมนูญนั้น จากเนรคุณแผ่นดินเป็นคนที่ต้องการล้มสถาบัน
ขอท่านไปใหญ่นะครับขออนุญาตครับ
ท่านไม่ต้องประท้วงผมจัดการเขาแล้วนะครับ

ต้องต้องถอนประโยคเมื่อกี้ใหม่เลย

เชิญท่านกิติศักดิ์ ยืนขึ้นและถอนถอน ประโยคนั้นทั้งสองประโยคนะครับ

ประโยคที่ท่านพูดผมยังจำไม่ได้เลยผมรู้สึกว่าไม่สมควร
ผมก็แทบจำไม่ได้นะว่าผมประท้วง

ถอนคำว่าผู้ที่ต้องการจะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ

คราวนี้ผมจะวินิจฉัยที่ท่านมาห้ามผู้อภิปรายนะครับ
ผู้อภิปรายกำลังชี้แจงสิ่งที่ท่านสมาชิกสอบถาม
ดังนั้นไม่มีอะไรผิดข้อบังคับนะครับ

ก็เพิ่งเคยเห็นประวัติศาสตร์การประชุมสภาครับว่า
มีเพื่อนสมาชิกลุกขึ้นประท้วงผู้ชี้แจง

ไม่เป็นไรครับผมถือคติมาโดยตลอดนะครับว่า
ชีวิตนี้ไม่เคยฟ้องหมินประมาทดูหมินใครทั้งสิ้นครับ

ขออนุญาตชี้แจงต่อนะครับประเด็นที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ

ที่เราหวังกันว่าจะมีวุฒิสภาเพื่อกันกรองกฎหมายแล้ว